ที่ที่ว่าดีวัดใหม่อีกจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าต้องมาขอโชคขอลาบกันซะหน่อย

ใช่แล้วล่ะครับวัดท่าใหม่อินะครับ
ที่ตะบนป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นที่นิยมของสายมูจริง
ไฮไลท์ในวัดนี้นะฮะก็คือไอ้ไข่ลูกแม่อิ
แต่มาอยู่เหนือเชียงใหม่นะครับ
เขาบอกว่าไอ้ไข่ลูกแม่อีเนี่ยปกติทางวัดจะแต่งกายเป็นชุดนักรบล้านนา

แต่ก่อนหน้านี้มีนายตำรวจมาบนบานในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ปรากฏว่าสำเร็จตามนั้นฮะก็เลยได้นำหมวกตำรวจมาถวายแก้บนนี่ไง

ใช่แล้วล่ะครับและเมื่อวันไกลแห่งความหวังอย่างนี้
คนเขาก็มาบนบานกันเยอะแล้วก็ได้เห็นถึงความเชื่อความศรัทธานะคุณผู้ชมนะ
เหล่าบรรดาของเส้นไหว้มากราบไหว้แล้วก็ให้กับไอ้ไข่เนี่ยเยอะจริง
และในเมื่อมากันแล้วกราบไหว้อย่างเดียวไม่พอสาธุชนเขาก็มุ่งหน้าไปยังโอ่ง
โอ่งไม้ไผ่ต้องใช้คำนั้นมันใหญ่อะ

งดินยกขึ้นมาไม่ไหวหรอกนะ
เขย่าแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้
เออมันแบบนี้

อันนัมเบอร์นัมเบอร์
ก็ว่ากันไปนะแต่มาที่นี่ผมแนะนำแล้วกันก็คิดซะว่าได้มาเที่ยวเนาะ
แล้วมายังจุดที่แบบว่าได้พักผ่อนหย่อนใจอะเพราะว่าสถานที่แห่งเนี้ย

ว่าเด็กน่าจะชอบแล้วดูวัดแห่งนี้ดูร่มรื่นด้วยนะครับ
เออมีโอกาสลองไปกันดูที่วัดท่าใหม่อิ ค่ะ

เชียงใหม่ไปช่วงนี้ก็บรรยากาศก็โอเคอยู่นะคุณผู้ชมนะ
เรื่องของอากาศเนี่ยก็พอจะได้อยู่แล้วไปเที่ยวที่เชียงใหม่สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย

ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ